คุณผู้ชมคะขวัญพาไปติดตามสภาพอากาศกันหน่อยไหม
ช่วงนี้ร้อนมาก ร้อนจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าการออกไปข้างนอกอยู่ที่กลางแจ้ง
ใครที่ต้องทำงานตากแดดระวังหน่อยนะคะสุขภาพสำคัญขวัญเอามาเตือนเพราะอะไร
กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาบอกแล้วนะ ว่าอุณหภูมิเนี่ยโดยเฉพาะภาคกลางจะสูงถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
เพราะความร้อนจะปกคลุมประเทศไทยตอนบน อากาศจะร้อนจัดบางแห่งในบริเวณภาคเหนือและภาคกลางค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรง
และขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่บอกมาระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้นะคะอะ
ลองดูกันหน่อยถ้าลมกระโชกแรงมาแล้วมันจะเป็นยังไงทำไมถึงต้องบอกให้ระวังค่ะ

แล้วมันซัดเอาประตูม้วนเหล็กของร้านแห่งนี้
คนที่อยู่ในร้านต้องพากันวิ่งหนีตาย
ดูภาพอีกมุมหนึ่งจังหวะนี้นะคะ

ข้าวของที่อยู่ด้านในล้มคลืนพังเสียหายกันหมดเลยนะคะ
ประมาณหลังจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุอยู่สักสิบนาที

พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังจะปิดร้าน
มีฝนมันตกลงมาแล้วก็เกิดพายุฤดูร้อน
หอบเอาทั้งลมมาเอาทั้งฝนมา
ซัดเข้ามาภายในร้านเขานะคะ
ข้าวของพังเสียหายเป็นจำนวนมาก

ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็หนักที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยค่ะ
กำลังจะปิดร้านอยู่แท้พอพายุมันมาแบบนี้

แม้แต่ประตูเหล็กคุณยังหลุดเลยอะค่ะ
ทางด้านนะคะคุณผู้ชมคะ
ที่ล่าสุดวันนี้เขาบอกว่าที่ตำบลคอนบุรีใต้
ตำบลอรพิน อำเภอคอนบุรี
เห็นบอกว่าฝนตกหนักด้วยนะ

ร้อนจัดจนกลายเป็นว่าฝนตกแล้วเกิดลูกเห็บตกด้วย
ลมกันโชกแรงนานกว่า สิบห้า นาที
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานว่าเอ๊ะมันมีอะไรพังเสียหาย
หรือว่าบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรายงานให้ฟังอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะคะ
ระวังกันหน่อยเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
อากาศแปรปรวนต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ในร้อนก็มีพายุเกิดขึ้นได้นะฮะ ค่ะ